ราชบุรีค่ะช่วงบ่ายเมื่อวานตามหาตัวหนุ่มคนนี้กันให้วุ่น
ติดโควิดสิบเก้าแต่หนีการรักษาตัวออกจากโรงพยาบาล
เนี่ยค่ะนายอนุสรค่ะคือติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วหนีจากโรงพยาบาลโพธาราม

ติดแล้วกลับไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านขี่รถจักรยานยนต์ออกจากโรงพยาบาลเฉยเลย
บอกว่าจะกลับไปเอาของแล้วกลับแล้วแบบไม่กลับไปโรงพยาบาล

ตามหาตัวกันให้วุ่นนะคะ
หกโมงเย็นได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลโพธารามว่าเจอตัว
เจอตัวในอนุสรก็นำกลับเข้าสู่กระบวนการรักษานะคะ

อธิบายว่าคุณต้องรักษาตัวนะ

คุณจะออกไปแบบนี้แพร่เชื้อให้คนอื่นไม่ได้นะ

เขาบอกว่าเขาหนีเพราะเครียด

พยายามหนีสองรอบนะหนีเพราะเครียดไม่อยากรักษา
ทีนี้แบบนี้ไม่ได้นะคะผู้ว่าก็เลยกำชับเจ้าหน้าที่
กำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำความเข้าใจกับผู้ป่วยทุกคน
นี่ต้องเอาพลาสติกคลุมรถเข็นอย่างนี้เลย
ต้องทำความเข้าใจต้องให้กำลังใจแล้วต้องบอกกันเลยว่า
คุณต้องรักษาให้หายก่อนนะคุณจะหนีออกไปแบบนี้ไม่ได้
อันตรายกับตัวเองและคนอื่นด้วยนะคะ
คือเครียดไม่ได้นะฮะจะเป็นห่วงเสื้อพ่งเสื้อผ้าไม่ได้นะครับ
หนักขึ้นมาเสียชีวิตขึ้นมานี่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับ
ท่านผู้ชมครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้
ตัวเลขผู้เสียชีวิตถึงสามสิบสี่คนนะฮะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
เสียชีวิตสะสมณขณะนี้รวมตั้งแต่ระบาดระลอกแรก สี่ร้อยแปดสิบหก คนแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีผู้ป่วยสะสมแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดรายนะฮะ
แต่มีรักษาหายแล้วมีนะครับตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาล สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
ที่น่าห่วงคืออาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ราย
ยังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ สี่ร้อยหนึ่ง ราย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นยังต้องช่วยกันต่อไป
ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นตลอดสัปดาห์นะฮะ
เราตรวจคัดกรองเชิงลุกเยอะด้วยในช่วงนี้
ชุมชนต่างนะฮะ คัดกรองคัดแยกนะครับ
แต่ผู้ป่วยที่เจอในขณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอเบิร์ต
คุณหมอแพทย์หญิงพิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่า
จะเจอในระดับเหลืองกระแดงแล้ว

ไปเจอในกลุ่มอาการหนักแบบเหลืองกับแดงเลย
คน สาธารณะ ที่มีอาชีพขับรถ เหล่านี้นะคะ ได้รับการฉีดนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ คือต้องเร่ง การฉีด วัคซีนนะครับ